สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะเรายังจับตานะคะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลอินเดียคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัว แอล อันนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งทวายของเมียนมาในวันอาทิตย์นี้ค่ะคุณผู้ชมลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้
ของเราเนี่ยมีฝนตกกระจายเกือบทั่วทุกภูมิภาคทั้งประเทศค่ะ ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ ในระยะนี้เนี่ยจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะค่ะร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะทำให้อุณหภูมิเนี่ยมีความร้อนนะคะลดลงเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาค่ะ ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีอากาศร้อนกับมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ลมแรงค่ะลูกเห็บตกอุณหภูมิอยู่ที่

กับไฟป่า โดยไฟป่าทำให้มีฟันคลุ้งนะคะ ขึ้นไปปกคลุมบริเวณชุมชนค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดที่รัฐนอสดาโคต้านะคะประเทศสหรัฐอเมริกา
จากอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็มีลมร่วมด้วย
ทำให้ไฟป่ามีความรุนแรงอย่างที่เห็นนี้เองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ